มาแล้วครับหมัดชุดของแสนศักดิ์ แต่ฟ้าวันใหม่แกไม่สนครับดักจังหวะสวนด้วย
ขวาคืนเหมือนกัน วางด้วยแข้งซ้ายสกัดไว้เหวี่ยงเข้ามาอีกทีครับ อ่านะครับแม่ต้องบอกว่าและโอ้ยแม่การคอครับ โอ้จังหวะนี้สวย จริงๆครับ โอ้ย โอ้ โห
งหวะนี้สวยจริงๆครับ โอ้ ช้อนขึ้นมาไม่ไหวแล้วครับปิดเกมเลยครับ แล้วต้องชื่นชมกรรมการด้วยครับ แล้วต้องบอกว่าเซฟ
ต้นคอไว้ครับท่านผู้ชมจังหวะ นี้ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับโอ้ โ ห
จังหวะมันเตะแล้วลอดกาดไปครับ
นี่ครับโอ้ย หลับเลยครับ โอ้
บอกว่ามันจังจริงครับนี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าเต็มปากเต็มคำครับ
โอ้ค่อยซุดลงมาครับ
จังหวะตบฮุกซ้ายครับเจอแข้งซ้าย
หลับเลยครับหลับกลางอากาศครับนี่แหละครับ ถ้าไม่ใช่ต้องบอกว่าถ้าไม
โอ้โห ร่วงลงมาทันทีเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับช็อตสวยๆแบบนี้ขึ้นไปบนเวทีก่อนครับ
Ladies and gentlemen, let's check out the hero prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็ก
สุดท้ายครับทุกคนเรามีคำถามที่สุดของเทคโนิกอลแน็กเกิ้ลเบลือคอร์น่า
แสนศักดิ์สิทธิ์พนันเชิง All right, ladies and
ท่านผู้ชมเราจะกลับมาหลังจากพักสั้น
Challenge fight, and this is the Hero Champions Challenge. นิสสันนาวาร่าใหม่ ครั้งแรกในรถปิกอัพ
กับเทคโนโลยีกล้องมองภาพรอบทิศทาง ราคาพิเศษ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมเพิ่มมูล

Knockout Blue Corner แสนศักดิ์ ศิษย์พนัญเชิง.